ส่วนเทนนิสรายการพิเศษนะคะ Intercontinental World Tennis Thailand Championship สองพันสิบเจ็ด
ซึ่งก็นำเอาสี่นักเทนนิสหญิงท็อป สิบ ของโลกมาแข่งขันกันค่ะ มีนายสุวัสดิ์ลิปตาพันลบนะคะ
รองประธานสหพันธ์เทนนิสแห่งเอเชียหรือว่า เอ ที เอฟ ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
แล้วก็มีซีต้าเจนเซ่นค่ะนางเอกสาวนะคะเป็นผู้จับสลากประกบคู่ค่ะ
ซึ่งการประกบคู่ประกบคู่ก็ปรากฏว่าซิโมน่าฮาเลปนะคะ
มือหนึ่งของโลกชาวโรมาเนียจะพบกับโยฮาน่าคอนต้ามือเก้าของโลกจากสหราชอาณาจักร
ส่วนอีกหนึ่งคู่ค่ะเป็นแคโรลิน่าพริโคว่ามือสี่จากสาธารณรัฐเช็ค
พบกับเยเลน่าออสตาเพนโกค่ะมือเจ็ดจากรัฐเวียค่ะ
โดยการแข่งขันก็จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ผู้ชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ที่สนามทูอารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ผู้ที่สนใจก็สามารถซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันได้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ